จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ทำให้มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
แล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้หลายพื้นที่อากาศเย็นมีลมแรง
กรุงเทพมหานครก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ช่วงกลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะคะ
แต่ว่าช่วงเย็นจะไปลอยกระทงเนี่ยแหมอากาศดีเหลือเกินนะคะ
วันนี้เป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ค่ะ
ถือว่าเป็นวันเพ็ญที่ทางหัวรศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นเริกดีนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้ววันนี้อากาศก็ดีด้วยนะคะ

แล้วเห็นว่าช่วงนี้เขามีขบวนแห่เขามีเพลงรื่นเริงให้เต้นรำกันด้วย
ช้าอยู่ใยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป